ที่จังหวัดนครนายกค่ะมิจฉาชีพสองผัวเมีย
ไปเอาลอตเตอรี่ค่ะมาตัดแปะเลขท้ายสองตัว
งวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกาคือเจ็ดเก้าใช่ไหม

ไปตัดแปะแล้วเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล
แต่ต้องชมเจ้าของร้านนะไหวพลิบดีมาก

ไปควบคุมตัวผู้ชายฝั่งผัวเนี่ยชื่อว่านายพจนขาม
เขตอายุห้าสิบสามปี
ส่วนฝ่ายเมียกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้เลย
เพราะว่าที่ร้านเขามีกล้องวงจรปิด
เอาลอตเตอรี่ของตัวเองไปที่ร้าน
รับซื้อรางวัลในเขตเทศบาลเมืองนครนายก
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าเขาเอาไปขึ้นเงิน
ปรากฏว่าเจ้าของดูก็สังเกตได้ทันทีเลยค่ะ
เราก็เลยไปถามคุณยายเจ้าของร้าน
ชื่อว่านางสาวสมจิตจิตรุ่งวิมลอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสองผัวเมียมิจฉาชีพคู่นี้
นำลอตเตอรี่ที่มีเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าถูกรางวัลมาขึ้น
พอมาขึ้นเขาก็สังเกตนี้ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะ

โดยเฉพาะไอ้เลขเจ็ดเก้าเนี่ยเหมือนเอาอะไรมาติดตัดแปะเอาไว้ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ถามว่าคุณยายรู้ได้ไงอะอ่า
เพราะว่ารูปของในแต่ละงวดมันจะไม่เหมือนกัน

บอกว่าลอตเตอรี่ที่สองผัวเมียเอามาขึ้นเงินรางวัล
ถ้าตามภาพเนี่ยมันจะเป็นรูปที่เป็นลักษณะคล้ายกับปราสาทขอม

มันไม่ใช่งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถ้าเป็นของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จะเป็นรูปด้านซ้ายล่างก็คือลักษณะเหมือนตลาดน้ำ

แตกมันไม่ใช่งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
คุณผู้ชมหลังจากที่คุณยายรู้แล้วว่า
อันนี้ไม่ใช่ลอตเตอรี่ของจริงนะคะคุณยายทำยังไง
คุณยายออกอุบายให้สองผัวเมียเขียนชื่อเขียนนามสกุล
ที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ไว้หลังลอตเตอรี่
หลังจากนั้นก็ขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วอาศัยจังหวะที่สองผัวเมียเนี่ยเผลอ ไปหลังร้าน
โทรศัพท์แจ้งความให้ตำรวจมาหาที่ร้านแล้วตำรวจก็มาแบบนี้ค่ะ

กันมากครับ นี่ตัวหนังสือ ภาษาอังกฤษเนี่ย ดูตัวภาษา อังกฤษเนี่ยก็รู้ เลย พฤศจิกาเนี่ยมันไอ้นั่น

แผ่นเลย อันนี้ไม่เนียนอันนี้ไม่เนียนเลย ครับ บางทีบางทีนะ หนุ่มนะ เขาแก้นะเขาจะแก้หมดทุกอย่างเลยนะภาษาอังกฤษ

กี่บาทครับ ก็มาขึ้นเลขท้ายสอง
ธรรมดา ปกติป้าเคยโดนบ่อยไหมแบบนี้ บ่อยค่ะประจำ
มีการสังเกตยังไงบ้างป้าทีแรก ก็ทั้งส่องทั้งอะไรก็ยังโดน แต่รอบนี้มาคือ อันนี้มันมันไม่ค่อยเนียน
อันนี้มันมันแปะอะมันแปะมันแปะเป็นแผ่นเลยอะเนาะ เป็นแผ่น เอออันนี้ไม่เนียน แปะเป็นแผ่น แปะเป็นแผ่น นะคุณป้าบอกไม่เนียน เออมุกไม่เนียนไม่ต้องเรียนมาใหม่นะ
มิจฉาชีพไม่เอาไม่เอาหากินแบบนี้
ไม่มีโอกาสเรียนใหม่แล้วเพราะว่าโดนดำเนินคดีแน่นอนนะคะ

เขาก็ต้องไปพูดคุยกับสองสามีภรรยานะ

หรือเขาไปเอาลอตเตอรี่แบบนี้มาจากไหน

เขาไปเที่ยวคำชโนธที่อุดรธานีมา
แล้วก็มีแม่ค้าเอาลอตเตอรี่มาขายให้สิบห้าใบ

เขาบอกเขาไม่รู้ว่ามันถูกปลอมแปลงมา
กระทั่งตรวจเอ้ามันถูกรางวัลนี่นะเลขท้ายสองตัว
และช่วงนี้มาทำธุระที่นครนายกพอดี
แล้วก็เลยเอามาขึ้นเงินรางวัลที่จุดนี้
แล้วก็มารู้ว่ามันเป็นของปลอมพร้อมกับคุณป้า
แล้วก็คุณตำรวจนี่แหละเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ผมไม่รู้เลยครับ อืม ก็งวดนี้ก็เกือบเกือบสิบห้าใบงวดเนี้ย ค้าขายครับ ปกติงวดหนึ่งเราซื้อเยอะไหมเนี่ย แล้วพี่พี่มีอาชีพอะไรอะ อยู่นครนายกเหมือนกัน มันน้าเนี่ย
แล้วทำไมเราถึงมาขึ้นในเมืองอะพี่ นี่ไงมาซื้อของ
เดี๋ยวผมจะไปนี่ไอ้นี่จะไปบิ๊กวัน
ด้วย โอ้โหตายตายตาย ไม่ใช่เราอะฉันอะเหมารถไปเที่ยวคำชะโนดแล้วก็แม่ค้าเขาลงรถตู้แล้วเขาก็ซื้อ นี่ก็ซื้อมาแล้วจะไปรู้ได้ยังไงอะ ถ้างวดนี้นะคะ ที่นี่จะมีที่เช็คถ้างวดนี้มันจะเป็นแบบนี้

ตัวในตัวในโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละเออ ผมเขียนให้หนังสือ
คำชะโนดมา และพื้นเพเราเป็นคนที่ไหนพี่ คน บ้านนา อ ม แล้วเราใช่ เนี่ยคนยกบ้านนาเนี่ย แหละเนี่ยจะมาซื้อของเนี่ย เขาโดนมาเยอะเลื ยเนี่ยรางวัลที่สี่ยังโดนเลย
แล้วเราเห็นสังผิดสังเกตใน ไม่
เราโอ้โหเราซื้อทิ้งเราเล่นเป็นนั่น โอ้แล้วเจ๊ก็ไม่บอกหนูนะหนูก็ไม่รู้หนูซื้อลอตเตอรี่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาก็ยืนยัน ว่าเนี่ยเขาไปซื้อมาจากที่คำชะโนด

ไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตามตำรวจสพเมืองนครนายกเชิญตัวทั้งสองคนนะคะ
รวมถึงเจ้าของร้านเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
สองผัวเมียนี้นะปลอมแปลงเอกสารราชการค่ะ
อืมอ่าก็ต้องไปพิสูจน์กันเองนะ
ใช่ค่ะแต่บรรดาคนขายต่างเนี่ยนะคะ
คนขายลอตเตอรี่เนี่ยสำคัญที่สุดเลยการสังเกตด้วยตัวเอง